ชมรอดูแล้วกันเรื่องละครว่าไปแต่เรื่องหัวใจสิคะ
ดิฉันก็แบบพูดตรงแช่งตั้งนานไม่เลิกสักที
นิสัยไม่ดีมากไปแช่งน้องทำไมแซวน้องเล่นกันสับ

หลังจากเปิดไอจงไอจีก็ลงก็ลงรูปมากมาย

ไม่ใช่พี่แจ๊คนะคะแฟนของเขาก็หวานกันไป
ก็เลยถามว่ายุ่งแบบนี้วาเลนไทยน้องต่อ
จะเลิกเออไม่ใช่จะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนหรือยัง
ไปฟังให้มันบาดใจเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ
แต่ก็มีฟิลแบบถามแหละว่าแบบมีปัญ

ค่ะอย่างวาเลนไทยจะมีโอกาสพิเศษไหมคะ?

คือเวลาน้อยลงแต่ไม่ได้ให้ความสำคัญน้อยลงครับ

ถ้าใครเข้ามาอยู่ในชีวิตผมผมรักหมดครับ

ฉันแน่เลยฉันสัมภาษณ์เขาบ่อยอะ

ตั้งแต่ก่อนเข้าวงการจนเข้าวงการ

ฟ้าก็อยู่เหี่ยวเฉาฟ้าต่อไปแล้วกัน